ด่าไปด่ามาหลายต่อหลายสิ่งเลยทีเดียว

ด่าทอหยาบคายอยู่นานสองนานเลยทีเดียว

คุณอ้ำพัชราภาเนี่ยไปสะกิดเตือนแล้วนะ

ฉันจะให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้าย

จากความคิดต่ำของเธอซะ
ไม่งั้นฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
นี่เตือนไปแล้วนะพอเจอข้อความนี้ไปเขาก็มีการตอบกลับอีก
เหมือนกวนประสาทใช้คำนี้เลยเหมือนแบบสนุกพอดาราตอบด้วยแล้ว
ฉันฉันสนุกฉันสนุก เขาบอกว่าเหมือนว่ามือดีเนี่ยอยากลองของนะคุณ
ขนาดคุณอ้ำเตือนไปแบบนี้แล้วจัดเต็มเหนียวแล้วนะคะ
ก็ส่งตัวแทนพร้อมด้วยทนายความเดินทางไปลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินพร้อมกับโพสต์ภาพ
แล้วก็ข้อความว่าตัวแทนอ้ำพร้อมทนายได้เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ที่สนพหนโยธินเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณตำรวจทุกท่านนะคะ
แต่อย่างที่บอกไป นางหาได้สะทกสถานไม่นะ
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคนที่ทำเนี่ย
ก็เห็นภาพแบบนี้แล้วเขาก็ยังมาเม้นต่อนะพี่มิ้ว

ก็ถูกแฟนคลับของคุณอ้ำก็ไปสกัดไว้เยอะเหมือนกันนะ

แฟนคลับเขาก็บอกว่าให้คุณอ้ำอยู่เฉยดีกว่า

เขาใช้ชื่ออ้ำพัชราภาสามสิบสามเนี่ย

เหมือนอิจฉาชีวิตดิฉันว่านะน่าจะจิตไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่
เขาโพสต์รูปอะไรไหมคนที่ไปตามด่าคนอื่น
โพสต์ภาพดาราทั่วไปแล้วก็ไปด่าเขาทั่วนี่แหละ

ก็พฤติกรรมเนี่ยก็สร้างความเดือดร้อนนะคะ

คนที่รักอ้ำก็มีการโพสต์ด่ากลับกันไปเยอะแยะเลยทีเดียว
รวมไปถึงเพื่อนซีนะคะนางร้ายหน้าสวยรุ่นน้อง
อย่างคุณเมพิชชนาธิ์ลุกขึ้นมาสยายปีกปกป้องพี่สาวสุดที่เลิฟของเธอเลย
เริ่มจากโพสต์ภาพบทกรรมประมาณว่าอย่าถือคนบ้า
ประมาณนี้กรอนนี้นะก็ให้กับคุณอ้ำแล้วกัน
ตามมาด้วยการโพสต์รูปพวงหลีดค่ะ
ระบุชื่อคนให้เลยว่าเป็นพิชชนาศสาขากร
ข้อความไปให้อีกคนนั้นนะบอกว่า
ส่วนอันนี้ฉันให้เธอนะเฮียโรคจิต
หามือป่วนให้ได้นะคะก็มีแฟนเข้าไปกดไลค์
รวมไปถึงชื่นชมสาวเมย์ที่คอยอยู่เคียงข้างสาวอ้ำตลอดเวลา
พวงหลีดนี่หายไปแล้วนะสงสัยส่งถึงไปแล้ว

ไม่หยุดจริงแต่อย่างฉันเขาเรียกว่าอะไรอะ
อยากจะเชียร์คุณอ้ำนะเชียร์ให้เจอให้ได้
จับมาให้ได้เลยว่าคนที่ทำเป็นใคร
อยากจะรู้ว่าถ้าจับได้จริงแล้วจะมาหงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการหรือเปล่า
คำนี้อาจจะใช้ได้กับทุกเรื่องอีกหรือเปล่า
อยากจะให้ดำเนินคดีให้ได้ จนถึง ที่สุด เออ เอาให้ถึงที่สุด
บางคนเขาเขียนไว้คุณบอกว่าเอามาเลยให้คุณอ้ำนะ
เรียกร้องค่าเสียหายสักห้าแสนบาท
แล้วก็ให้เขามาขอโทษลงหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับสักหนึ่งอาทิตย์
ดูซิจะมีปัญญาทำได้หรือเปล่าจะเก่งอย่างที่ด่าเขารับหลังหรือเปล่า

อินขึ้นแทนด่าอ้ำไม่ได้ไม่ได้

น่ะสิแล้วอยู่ดีคุณไปเที่ยวด่าดาราคนนู้นคนนี้
คือยังไงคือว่างมากหรืออะไร ว่าง
ฉันว่าไปนั่งสมาธิพัฒนาจิตใจจะได้ดีขึ้น